ดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นเรื่องร้องเรียนจากร้านนวดค่ะ
นวดปกติเลยค่ะนวดแผนโบราณนวดแผนไทยนี่แหละค่ะ
แต่ว่าไปเจอลูกค้าที่ต้องการการนวดแบบพิเศษแบบถึงเนื้อถึงตัว
ก็แจ้งพนักงานบอกขอนวดแบบนั้นได้ไหมพนักงานบอกร้านเราไม่มีบริการแบบนั้น
ปรากฏว่าลูกค้าโกรธจัดค่ะเดินลุกออกไปเลยเงินค่านวดก็ไม่จ่ายด้วยค่ะ
โกรธแล้วไม่จ่ายเงินค่ะ โกรธแล้วไปเลย นะคะ นี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสี่ทุ่ม นะฮะ
เมื่อคืนนี้ที่ร้านนวดแห่งหนึ่งที่บ้านค่ายจังหวัดระยอง ร้านเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
ลูกค้าเป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบค่ะมาใช้บริการนะคะแล้วขอให้นวดแบบพิเศษให้หน่อย
แต่ร้านเขาไม่มีลูกค้าก็เลยโกรธออกไปไม่ได้จ่ายตังค์ด้วย
เนี่ยค่ะตรงห้องนี้ค่ะพนักงานหญิงเนี่ยซึ่งเป็นคนที่นวดให้กับลูกค้า
บอกว่าเธอก็ล้างเท้าให้ลูกค้าแล้วพาขึ้นมานะคะลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว
ก็จะเริ่มต้นนวดแล้วก็บอกลูกค้านอนคว่ำนะคะเขาจะเริ่มนวดให้
แต่ลูกค้าไม่ยอมเธอรู้ทันทีเลยอยากจะให้นวดแบบพิเศษแต่เธอก็เลยปฏิเสธ
อย่างสุภาพบอกร้านเราไม่มีบริการแบบนั้นพอได้ยินปุ๊บลูกค้าไม่พอใจเลือดขึ้นหน้าค่ะ
ผลุนผลันลุกขึ้นจากเตียงสวมเสื้อผ้าแล้วขับรถออกไปเลย ค่านวดก็ไม่จ่ายด้วยนะคะ ฮะ
เธอก็พาผู้สื่อข่าวไปดูห้องที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะซึ่งผู้สื่อข่าวบอก
เขาก็เห็นป้ายเนี่ยติดไว้นะคะเนี่ยมีป้ายแบบนี้ติดเอาไว้แล้วนะคะครับ
บอกว่าไม่มีนวดพิเศษมีแต่นวดเพื่อสุขภาพห้ามทำลามกอนาจารย์
แต่ว่าก็ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ